ดนตรีไทยโรงเรียนผมเนี่ยจะมีชุดนางรำอยู่สองชุด แล้วเป็นชุดครู
สิ่งที่วีจะเห็นบ่อยครั้งคือเหมือนชุดครูเนี่ยที่ตั้งอยู่ในหุ่นหุ่นนางรำอะ
อยู่ก็จะม้วนมาแบบม้วนม้วนเหมือนเขาลำหันมาหาเราพี่แจ๊ค
แล้วเขาก็แดะคออย่างเงี้ยคือเห็นเลยว่าชฎาที่แบบสวมไว้บนหัวคืออย่างเงี้ย
มีทหารญี่ปุ่นประมาณเป็นกองพัน เดินผ่านผ่านผ่านแต่พอผมเพ่งเข้าไปพี่แจ๊ค
ไอ้เขียวอะมันคือแสงที่ทะลุออกมาเหมือนเหมือนศพที่มันเป็นดินเผาแล้วมันแตกอะ อ่า
ผมก็ตกใจค้างเสร็จปุ๊บแก้วน้ำผมหล่นป้องป้องป้องพี่แจ๊คอูจังหวะเดียวเท่านั้นอะ

สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการสถานีผีดุรายการที่รวบรวมนักเล่าเรื่องหลอนจากทางโซเชียลไว้มากที่สุด
มาพบกับคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับ
ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงานนะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของการเล่าเรื่องประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
ในสถานีผีดุของเราทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
และสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนๆอยากจะมาแชร์มาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้รับฟังกัน
และวันนี้นักเล่าเรื่องหลอนนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลที่เขาจะมาพบกับคุณผู้ชมนั้น
เขาเตรียมเรื่องเด็ดไว้เสิร์ฟความหลอนให้กับคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อย
ถ้าคืนนี้คุณผู้ชมพร้อมเราไปพบกับเขา พร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญครับนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
หนึ่งในนักเล่าเรื่องผีไฟแรงครับ
ไม่ว่าจะเป็นคืนสยองเส้นทางผีกับเด็กตาหมา
น้องวีฮะสวัสดี สวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับ

แล้วก็เป็นนักเล่าเรื่องผีรุ่นใหม่ไฟแรง

ตัวใหญ่มากตัวโคตรใหญ่เลยนะฮะ
พี่ขออนุญาตถามแล้วกันว่าพี่มีกราฟให้ร้อยเปอร์เซ็นต์

ผมให้ผมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาตั้งแต่เด็กแล้วครับ

โลกนี้มีผีอย่างแน่นอนครับ อืม

พูดถึงเรื่องของผีสิ่งลี้ลับเนี่ย

เริ่มห่างจากความเชื่อของคนในยุคปัจจุบันไปมากแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำบุญเข้าวัด

ความคิดเหล่านี้มันเริ่มถูกถอดออกจากความเชื่อของเด็กๆในวัยนี้ไปหมดแล้ว

ก็เป็นเรื่องเรื่องที่ คนได้รับฟังว่าผีผีแล้วจะกลายเป็นว่า

แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีจังหวะเหมือนเขาโผล่มาให้แบบ

เรานั่งอ่านหนังสืออยู่แล้วเพื่อนมาโผล่ข้างแล้วตกใจแบบเวออย่างเงี้ย

แต่ถ้าถ้าแบบเหมือนตั้งสติได้ปุ๊บเห็นแล้วรู้แล้วไม่กลัว
โบ๊ะบะทำให้ตกใจนั่นหมายถึงว่า

ตั้งแต่เด็กเลยครับตั้งแต่เรื่องทีวีเล่าให้พี่แจ๊คฟัง

แกว่งคือความรู้สึกผมอะ
จังหวะที่โดนเตะนี่คือแกว่งไปหมดแล้วนะ

ผมว่าเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่รอด

ดีดดีดเข้านี่นะ
คือเป็นคนปกติทั่วไปเอาจริงโทษนะครับ

แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็เฉียดตาย

หลังจากที่รอดมาได้เนี่ยกลายเป็นว่าตัวเองเห็น
มันเริ่มจากเห็นแบบแยกแยะไม่ออกก่อนครับพี่แจ๊ค
เหตุการณ์เนี้ยมันมันมันจะเริ่มเห็นจากแบบ
ไปเจอใครบางคนที่เราไม่คุ้นหน้าคุ้นตา
แล้วก็ทำความรู้จักกันด้วยนะ
แล้วก็เล่นกันเป็นเพื่อนกัน
เหตุการณ์นี้มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อจากการกลับมาจากโดนเตะ
ก็จะไปเล่นอะไรกับคนนู้นคนนี้
แล้วบางทีเขาก็เห็นเรานั่งพูดคนเดียว

ก็จะกลายเป็นเด็กที่ประหลาดประหลาดแปลกๆอยู่ในกลุ่มเพื่อน
แต่ก็มีความห้าวเฮ้วใน
ด้วยว่าเราตัวใหญ่ก็จะมีความแบบเบ่งกล้ามกับเพื่อนหน่อย

ผมเข้าใจในเมื่อเราโตพี่แจ๊คว่า
คนอื่นที่แบบมองเราเข้ามา
มันคงเหมือนเรานั่งเห็นคนไร้บ้านบางคนนั่งพูดคนเดียว
เขียนอะไรใส่กระดาษแล้วก็พูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย

เขาจะเหมือนกันว่าอ๋อไอ้สิ่งที่เขาเห็นเรา
เขาไม่รู้หรอกว่าเรากำลังเห็นอะไร
ใช่สัมผัสอะไรเจออะไรถูกไหมใช่ครับ

เป็นประสบการณ์ตรงของวีเลย

เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนวีประมาณ

มสามขึ้นมสี่และมห้าครับ
ไม่รู้ว่าคำว่าคืนทุนมันเกี่ยวข้องกับเรื่องผี

คือต้องบอกแบบนี้พื้นฐานวีเนี่ยเป็น
เด็กที่เรียนในโรงเรียนแบบไปกลับ
มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ปหนึ่งแล้วครับพี่แจ๊ค
ทางโรงเรียนผมเนี่ยจะเรียกเด็กแบบนี้ว่าลูกหม้อ
ลูกหม้อคือเหมือนเราเราโตมากับโรงเรียนเลยครับ
แต่ทีนี้ด้วยวีเป็นเด็กที่มาสายของนักกีฬาครับ อืม
เล่นกีฬาฟุตบอลให้กับโรงเรียนเป็นนักกีฬาประจำโรงเรียนเลย
ทีนี้มันเป็นเรื่องของโรงเรียนแล้วว่า
ในทุกๆม สี่ ขึ้นม สี่ เนี่ยเขาจะมีการเปิดคัดนักกีฬาทุนจากทั่วประเทศเลย
เพื่อเข้ามาเรียนที่โรงเรียนเราแล้วก็เป็นนักกีฬาประจำโรงเรียน
เขาก็จะเปิดโอกาสให้กับนักเรียนที่เป็นลูกหม้อเข้ามาขัดด้วย
เผื่อใครบางคนเนี่ยเขาเรียกไงฝีมือเตะตา
แล้วก็มีโปรไฟล์ในการไปเล่นรับใช้ชาติมาบ้างอะไร
ก็จะได้รับสิทธิ์นี้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้
ทีนี้ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ได้รับรับทุนของโรงเรียน
ก็มีกฎอยู่ข้อเดียวครับของการเป็นนักเรียนทุนคือ

ถึงแม้บ้านคุณจะอยู่ห่างจากโรงเรียนสี่กิโลเมตรเดินไปได้

ต้องกินนอนอยู่นั่นนี่คือระเบียบข้อสำคัญ
แต่ทีนี้ด้วยระหว่างที่ผมเรียนหนังสือตั้งแต่ปหนึ่งมา
หอพักที่นักกีฬาอยู่เนี่ย
จะเป็นหอพักที่อยู่ในตึกที่อายุนานที่สุดในโรงเรียน

แล้วก็จะมีลิฟต์เก่าๆตัวหนึ่งเวลาขึ้นก็เหมือนจะไหวไม่ไหวแหละอะไรเงี้ยครับ
ทีนี้ประเด็นของเรื่องนี้มันจะอยู่ที่บริเวณ
อยู่ใต้หอพักของผม
ห้องของเวียห้องพักอยู่ชั้นเจ็ด
แต่ห้องชั้นหกเนี่ยจะเป็นห้องวิทยาศาสตร์
ห้องเด็กดอง ห้องคอมพิวเตอร์
และห้องดนตรีไทย รวม ครับ รวม

ห้องเด็กดองห้องวิทยาศาสตร์ห้องดนตรีไทย

ตั้งแต่เด็กในคาบวิทยาศาสตร์ของช่วงประถมปลาย

วีจะเห็นเด็กที่อยู่ในโหลครับ อืม
มันคือความเป็นไปไม่ได้อย่างที่สุดคือเด็กมันเหมือน
พลิกไปม้วนไปม้วนมาอยู่ในโหลพี่แจ๊ค
เป็น feel เหมือนเขาเป็นทารกอยู่ในในในในท้อง
แล้วเขาก็หมุนอะไรอย่างนี้ฮะ
บางทีก็มีบิดคออะไรอย่างนี้

แล้วเราก็ทำให้เราเราไม่อยากจะเรียน คือ ความรู้สึกเราคือเออ เออเออ
เรียนรู้สัตว์เรียนแมวมือแมวป่าอะไรอย่างเงี้ย

เรารู้สึกว่าเป็นห้องที่ทำให้วีเนี่ย
เรียกว่าไงขยาดชั้นหกดีกว่าครับไม่เรียกว่าเกลียด

ห้องดนตรีไทยโรงเรียนผมเนี่ยจะ
ต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นโรงเรียนชายล้วนแห่งหนึ่งครับ

แต่ในห้องดนตรีไทยมีชุดนางรำอยู่สองชุด

สิ่งที่วีจะเห็นบ่อยครั้งคือเหมือนชุดครูเนี่ยที่ตั้งอยู่ในหุ่นหุ่นนางรำอะ

ม้วนเหมือนเขาลำหันมาหาเราพี่แจ๊ค

คือเห็นเลยว่าชาดาที่แบบสวมไว้บนหัวคืออย่างเงี้ย อ่า
กลายเป็นชั้นหกเนี่ยคือเป็นเป็นชั้นที่ผมไม่อยากจะ เดินผ่านไม่อยากจะขึ้น
แต่ด้วยดวงที่เราได้ทุนทำให้เราต้องมาพักอยู่ที่ตึกนี้

ซ้อมกีฬาเสร็จกลับมากินข้าวที่โรงอาหาร
อาบน้ำก็ขึ้นไปอาบน้ำข้างบนกันครับ
ทุกครั้งเวลาคือเวลาขึ้นขึ้นหอพักทั่วๆไปผมขึ้นกับนักกีฬาคนอื่นๆจะไม่ค่อยมีประเด็นครับพี่แจ็ค อืม
ไม่ค่อยเจออะไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นเราขึ้นคนเดียวแล้วดึกๆอย่างโรงเรียนผมเป็นโรงเรียนคริสต์
บางทีจะมีมีการเรียกนักกีฬามาอบรม แบบศาสนกิจอะครับ
ไม่ไปชั้นเจ็ด ชั้น มันมาจอด
ที่นี่คือชั้นหกเนี่ยคือเขาปิดลูกกงแล้วพี่แจ๊คพี่แจ๊คนึกนึกลิฟต์เก่านะครับ

เสียงดนตรีไทยอ่อนๆ ออกมาจากในห้องดนตรีไทยที่มืดตึ๊บไม่มีไฟไม่มีอะไร
แล้วสักพักก็เห็นนางลำ ค่อยๆหัน ผมเอาละ ผมรู้สึกแล้ว เอาอีกแล้ว
ยกมือไปกดปุ่มปิดปิดปิดปิดปิดย้ำย้ำปิดปิดปิดไม่ปิด ครับ
ข้างหน้าเลยครับพี่แจ๊คทีเนี้ย มาเป็นเงาแต่ไม่เห็น
ข้างหน้าผมเนี่ยจะเป็นมืดมืดมืดตึ๊บเลย แสงไฟสีเหลืองๆของลิฟต์อะนิดหน่อยมันจะ
มันจะชะง่อนออกไปนิดเดียวเราเห็นการเดินลำของเขา
แล้วเขาก็ย่ำเท้ามาหาเราซอยมาอย่างเงี้ยคือแบบ หัวใจจะวายอะ
พี่แจ๊ค แต่เขาไม่เข้ามาเหมือนเขาเขาก็อยู่ข้างหน้าของ
ฟิลเหมือนเขาอยู่ของเขาอย่างนั้นแต่แบบ เราเห็นอย่างนั้นไงพี่แจ๊คมัน
ถ้าพี่แจ๊คไปโดนติดเหมือนขังคุกแล้วให้นั่งมองอย่างนี้พี่แจ๊ครู้สึกไงฮะ อืมแล้วก็
ก็เหตุการณ์ของเรื่องนางลำเนี่ย วีไปได้ เรื่องราวนี้เพิ่มเติมมาจากคุณครูอีกทีหนึ่ง
ว่าเป็นห้องที่เก็บพวกเศียรนางรำเศียรครูระนาดครูอะไรต่างๆชุดครูทั้งหมด
คือนักเรียนเนี่ยชุดนางลำสองชุดเนี่ยจะไม่มีใครแม้แต่ไปปัดฝุ่นปัดอะไรไม่ให้แปะ

ห้ามจับเลยเพราะว่าเด็กเนี่ยบางทีเขาไปจับเขาไม่รู้
ไปจับด้วยกิริยาแบบไหนไม่รู้อะไรเงี้ยครูครูเขาก็จะห้ามเลย
ก็เป็นเนื้อเรื่องของห้องที่อยู่ชั้นหก
ทีเนี้ยเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นตลอดพี่แจ๊คผม
หันหลังเสร็จหันหลังเข้าลิฟต์แล้วผมก็กดลิฟต์อย่างเงี้ย
เหมือนเขาสนุกเปล่าวะเห็นว่าเด็กคนหนึ่งเห็นเขาแล้ว
เออมันมาแล้วให้มันแวะซะหน่อยเว้ยทำให้มันดูหน่อยเว้ย
มันบ่อยถูกไหม มันบ่อยครับมันบ่อยแล้วพี่แจ๊คมันคือความสะสมของความรู้สึกที่แบบ
ไม่อยากอยู่ที่นี่เลยผมเป็นไปได้อะให้ผมแบบตื่นเช้ากว่าเพื่อน
แล้วนั่งรถมาซ้อมฟุตบอลตอนเช้าแล้วขึ้นไปอาบน้ำที่หอแล้วก็ลงมาเรียนอย่างนี้
ผมยังโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นกฎอะเขาคือมีอาจารย์เช็คหออะไรอย่างเงี้ย
ต้องเซ็นช่องเซ็นชื่อเขาก็จะไม่ให้เรากลับทุกคนทำได้ทำไมทำไม่ได้
แล้วผมจะอธิบายเขาว่าผมเห็นผีกับครู อืม
ชั้นหกเล่นผมตลอดเลยผมก็บอกไม่ได้ถ้าผมพูดไปผมก็โดนพี่ๆในหอพักแอนตี้
จะเป็นคนที่ถ้าไม่พูดกับใครผมไม่พูดเลยนะพี่แจ็ค
หมายถึงว่าจะไม่เล่าไม่อะไรเลยคือ
ผมไม่รู้ว่าผมเล่าไปแล้วตอนนี้สถานะผมจากปกติอะ
จากเป็นตัวปกติในกลุ่มของคนประมาณสี่สิบกว่าคน
ผมจะกลายเป็นตัวอะไรในกลุ่มตัวตลกแน่นอน
และสังคมในยุคนั้นคำว่าบูลลี่มันรุนแรงมากพี่แจ๊คมัน
มันไม่ใช่แค่แบบชี้ด่ามันไม่ใช่
มันเป็นการตบเป็นการหยุดแกล้งกระถีบเลยอะไรอย่างนี้ฮะ

พยายามปิดกั้นไม่บอกใครว่าเราเจออะไรเราอะไร
เราได้แต่เก็บอาการอย่างเดียวเลยว่า
เราเป็นคนเห็นแต่เราพูดกับใครไม่ได้
ทีนี้เหตุการณ์มันก็ทั้งรุ่นพี่โดนรุ่นพี่แกล้งนะฮะ

เหตุการณ์มันบานปลายมาจนถึงช่วงม ห้าเทอมสองครับพี่แจ๊ค อืม
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เหมือน
ครูที่คุมหอพักอาจจะปล่อยให้เด็กกลับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์กลับบ้าน
แล้วกับวันจันทร์ก็รีบกลับมาตอนเช้ามาเรียน
ก็ผมบ้านอยู่เลยจากโรงเรียนไปสี่กิโล
ผมก็เลยรู้สึกว่าวีคนี้ผมไม่อยากกลับ ผมเบื่อเบื่ออะไรเงี้ย
ก็เลยกะว่าจะอยู่หอกลายเป็นว่าแจ็คพอต
เหลือผมอยู่กับเพื่อนในหอพักจากสี่สิบคนเหลืออยู่สามคน
มีผมเป็นนักฟุตบอลคนเดียวกับนักบาสอีกสองคน
คนนึงชื่อไอ้ยักษ์อีกคนนึงผมจะไม่แน่ใจว่าใคร นะฮะ
เหตุการณ์มันเริ่มในช่วงของเย็นวันเสาร์
ก็ไม่มีอะไรครับก็ผมก็หาเรื่องไปนั่งเซเว่น
นั่งรถไฟนั่งรถไฟฟ้าไป ไปสยามกลับมานู่นนี่นั่นพักผ่อนค่ำแล้วฮะ
ก็ขึ้นหอตามปกติกดลิฟต์ก็ลุ้นอยู่ในใจว่าชั้นหกอย่าเปิด
แค่นี้เลยขออย่างเดียวคือชั้นหกอย่าเปิด

มันเปิดกับผมตลอดแต่มันเปิดในลักษณะแค่

อะผมก็เออวันนี้นิดเดียวไม่เป็นไรขึ้นหอ
เราก็ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนในห้องจนผมรู้สึกว่า
ประมาณเที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้ว
นะฮะเพื่อนก็อยู่ของเพื่อนมุมมุมนักบาสก็คือมุมนักบาส
พี่แจ๊คให้เราคิดถึงห้องสตูเนี่ยครับที่เราถ่ายกันอยู่
เนี่ยผมเทียบได้กับกับหอพักผมเลย
นักบาสอยู่มุมนู้น ส่วนผมอยู่ประมาณเคาน์เตอร์ตรงนู้น

แล้วไฟจะเปิดอยู่แค่จึ๊กกับจึ๊กอย่างเงี้ยฮะ อืม
โซนคือมืดหมด และไม่ได้สนิทกัน
ผมกับนักบาสไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มักมักจีกันสสนิทอะไรกันมากมาย

ก็ไม่มีอะไรครับนั่งใช้เวลาของตัวเองไป
สุดท้ายผมก็กะว่าผมจะออกไปกินน้ำ
ตู้น้ำที่ผมจะเอาไปกินเนี่ย
อยู่บริเวณหน้าห้องน้ำของหอพักชั้นเจ็ด

จากห้องนอนปุ๊บเลี้ยวซ้าย
เจอตู้น้ำบริเวณขวาเนี่ยจะเป็นระเบียงสูงประมาณราวนม
คือหมายถึงว่าถ้าเราเดินไปเฉง้อระเบียงก็แค่แบบแค่นี้ได้เลย
ผมก็เดินไปกะว่าจะกินน้ำจับแก้วน้ำเสร็จผม

ต้องบอกว่าผมเป็นคนนั่งนั่งนั่งขับถ่ายนะ
เป็นแบบฉี่ก็นั่งอะไรอย่างนี้

ธุระเบามาธุระหนักบอกขอด้วย

เป็นเสียงการเดินที่คุ้นเคย

เขาจะมีลักษณะของการถือเครื่องดนตรีอย่างเงี้ย

ที่จะเดินเป็นจังหวะแล้วก็เดินแปรขบวน

ผมก็คิดว่าเดี๋ยวคงจะมีแข่งอะไรเงี้ย เออ เคยดูเพื่อนซ้อมครับ แล้วก็จำได้ว่า เออ เวลาดูมันซ้อมมาสนุกดี ก็นั่งอยู่ข้างในเคาะจังหวะตาม แต่จังหวะวันนี้มันแป

มันเหมือนมันไม่เหมือนการซ้อมเป็นจังหวะดนตรีพี่แจ๊คมันเหมือนเป็นการซ้อมแบบให้

ระนาบเดียวกันหมดตลอดเวลาเลย

มันเหมือน feel นักนักกีฬาซ้อมวิ่งแบบ

มีทหารญี่ปุ่นประมาณเป็นกองพัน

เดินผ่านหน้าตึกผม

จึงแบบหยุดเลยอะ
มันจะเหมือนมีประลำที่มันคล้ายแบบ

แล้วก็มีทหารท่าทางองค์อาจคนหนึ่งยืนอย่างนี้ มอง

เหมือนศพที่มันเป็นดินเผาแล้วมันแตกอะ อ่า
มันเหมือนเป็นเป็นเนื้อตัวมันเป็นฝุ่นๆแล้วมันแบบ
มีแสง เขียวๆออกมา จากข้างในแล้วแบบพุ่งออกมาอย่างเงี้ย อ่า อ่า
เป็นละเลื่อนละเลื่อนแล้วเราเห็นแสงสีเขียวพวกนั้น

แค่แบบแค่มันเหมือนเป็นไอออกมาจากตัว ครับ
ผมก็ตกใจค้างอยู่อย่างนี้พี่แจ๊คค้างอยู่อย่างนี้
เสร็จปุ๊บแก้วน้ำผมหล่น

แก้วเนี่ยไอ้แก้วพลาสติกอะป้อง

ไอ้ที่อยู่บนประลำมัน ขึ้นมาอย่างเงี้ยผมอะ
พี่แจ๊คอูจังหวะเดียวเท่านั้นทั้งกองพันแบบฟุบ

ผมเรียกว่า เขาเดินเฉยๆเลยเขาเดินของเขาเฉยๆเลยสวนสนามเฉยๆของเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนทุกทุกทุกฟุบบางคนก็
นอนอะไรตรงนี้อะ ผมก็ลุกมาไม่รู้จะบอกเพื่อนยังไงด้วยความว่าแบบ ตาลีตาลานตกใจครับแล้วก็ไม่ถ้าผมบอกไอ้ยักษ์ไป

ก็เลยกลายเป็นว่าเก็บเรื่องนี้ไว้

สุดท้ายไปล็อกเกอร์เปิดเก็บกระเป๋ากลับบ้าน
อะไรอยู่ในอยู่ในล็อกเกอร์เก็บได้เก็บหมดเลย

แล้ววันนั้นกลายเป็นวันสุดท้ายที่ผมอยู่บนหอพี่แจ๊ค

ไม่มีใครรู้เลยว่าผมหายไปไหน อืม
ผมกลับบ้านไปผมบอกพ่อว่า

เขาถามผมว่าทำไมเหตุผลอะไรถึงอยู่หอไม่ได้
ผมบอกว่าผมอยู่ไม่ไหว
คือต้องบอกว่าพ่อผมเป็นคนที่แอนตี้การเห็นของผมมาก

จินตนาการที่เราโอเวอร์
เราไม่รู้จะบอกเขายังไงว่า

พูดจนร้องไห้แล้วพี่แจ๊ค
เด็กที่มันยืนยันความจริงของตัวเองให้ใครฟัง

ถ้าให้ผมแบกกระเป๋ากลับไปหอตีผมให้ตายตรงนี้ดีกว่า

ไม่รู้แหละถ้ายังจะให้เรียนอยู่อะ

ถ้าไม่อยู่หอนั่นหมายความว่าต้องคืนทุน
เพราะจริงผมจะต้องได้ทุนเรียนฟรีในฐานะนักกีฬาโรงเรียนสามปี
กลายเป็นว่ามห้าผมต้องจ่ายเงินทุนเรียนเอง
แล้วก็มหกจ่ายทุนเรียนเอง อืม
นั่นคือชื่อเรื่องที่เราคุยกันว่าคืนทุน
ต้องยอมคืนทุนไม่งั้นผมไม่ยอมเรียนแน่นอน

แสดงว่าตรงโรงเรียนนั้นมันมีประวัติความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้อะสิ

แบบโทรสายคุยกันสองคน
เขาบอกว่าโอ๊ยไอ้วี
เรื่องที่มึงเล่าเนี่ยกูไม่ได้เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก อืม
มันมีเรื่องเล่าของกองทหารนี้มานานแล้ว
แล้วก็ผู้พันที่เป็นผู้พันกองทหารเนี่ย
เดินขึ้นตึกอาคารเรียนเป็นว่าเล่นเลย

มีเก้าอี้โยกส่วนตัวของเขาด้วย
มีโต๊ะประชุมที่ยังคงใช้งานอยู่
จนถึงปัจจุบันที่กองทหารเนี่ยใช้
อยู่ในห้องสมุดห้องหนึ่งของโรงเรียน
แสดงว่าเรื่องนี้มันก็เป็นตำนานประจำโรงเรียน

ที่ผมคาดว่าณปัจจุบันคิดว่าน่าจะห่างหายไปสัก

สมมุติใครที่เรียนที่นี่

ทหารเนี่ยจะรู้เลยว่าเนี่ยมันเป็นของที่นี่แน่
เรียกว่าเวิ้งเรียกเป็นเวิ้งดีกว่าพี่แจ๊ค

สถานการณ์นี้ไม่ได้เกิดกับโรงเรียนโรงเรียนเดียว
มันมีเวิ้งของการเกิดเหตุนี้
บริเวณแถวนั้นทั้งหมด
ก็จะมีการพบเห็นพูดถึง ตำนาน เรื่องนี้ พูดถึง ใช่

แต่ตรงบริเวณโรงเรียนผมเป็น

ที่เขาเหมือนเรียกเรียกรวมกองบัญชาการเพื่อที่จะเคลื่อนพล
หมายถึงว่าตรงบริเวณนั้นมันเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้น

ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้

เท่าที่วีได้ฟังจากครูมานะครับ
ครูวีก็ค่อนข้างเป็นครูที่อยู่แบบเก่าเก่าเลยแหละฮะ

บอกว่าเป็นอยู่ในยุคของช่วงสงครามโลก
ที่ทหารญี่ปุ่นมาตั้งกองทัพอยู่ในประเทศเรา

ไอ้เหตุที่มันเกิดแล้วมาพานจนวีเจอน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ในช่วงที่ทหารญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะตั้งกองทัพและมีการเติมขบวน

แล้วทีนี้เหมือนทางอีกฝั่งหนึ่งเขาทราบ

เขาก็เลยเอาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดลง

ผมก็อ้างอิงไปถึงหนังหนึ่งละครที่เราเคยดูกันแหละผมว่าทุกท่านทราบอยู่แล้ว

กองทหารลักษณะแบบนี้ก็จะมีทั้งในตัวกรุงเทพ

เออที่เคยมาเล่าแล้วก็ระหว่างที่เล่าอยู่ได้ยินเสียง
รถไฟอะครับเออ

ตรงบริเวณนี้ที่ที่วีกำลังเล่า
เกี่ยวกับโรงเรียนเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้
ผมว่าทุกคนพอจะรู้แหละ

แล้วก็เรื่องนี้มันก็เป็น

ทุกวันนี้ก็ยังมีการพูดถึงกันอยู่

มีตำนานมีเรื่องเล่าว่านู่นนี่นั่น

คือวีไม่ใช่เป็นเด็กนักเรียน
โรงเรียนเดียวที่พูดถึงเรื่องนี้นะพี่แจ๊ค

ก็เลยถดออกไป ก็ห่างอยู่พอสมควร

ในช่วงที่เขาทำงานกู้ภัย
แล้วมันมีจุดของพี่เขาเนี่ยที่จะต้องแบบไปประจำประจำจุด

เขาเจอเหตุการณ์คล้ายวีเลย
ลักษณะของทหารที่มาก็ คล้ายๆดีเดินสวนสนาม

เขาเป็นลักษณะเหมือนมีทั้งประชาชนเองก็ตาม
ทั้งทหารเองก็ตามวิ่งหนีตาย
แล้วก็เหมือนแบบหนีไม่พ้นแล้วก็โดนเหมือนแบบโดนแรงระเบิดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็กระเด็นตุ๊บตุ๊บตุ๊บแล้วก็ลุกขึ้นมา
จากแรงระเบิดแล้วก็เดินกันปกติอะไรตามที่เขาเล่าให้ผมฟังนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่องที่เหมือนเขามาเล่าสมทบ
แล้วผมก็นึกอิงกับเรื่องนี้ของผม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์เดียวกันจนได้คุยกันว่า
ใช่ มันคือเรื่องเดียวกันแต่คนละจุด
คุณพ่อบอกที่บ้านว่าเราไม่อยาก

ไปอยู่ที่นู่นแล้วเราคืนทุนเขายอมเหรอ ไม่ยอมอะ เถียงกันบ้านแทบแตกเลยครับพี่แจ๊คเพราะว่าโอกาสในการที่จะได้ทุนโรงเรียนตรงเนี้ย

ก็คือไม่ไปโรงเรียน

แม่นกนี่แหละแม่ที่ผมมาคุยด้วยเนี่ย

พยายามออกจากบ้านบอกบอกพ่อว่าไปโรงเรียนแล้วอะ

ครูอาจารย์มาตามเจอแล้วพาขึ้นหอ

กลายเป็นความดื้อความมึน
ที่ไม่รู้จะอธิบายให้ใครฟังยังไง
รุ่นพี่ในหอทุกคนไม่มีใครรู้เหตุผล

คนที่มันจะคืนทุนได้ก็ต้องมีเหตุผลที่

และนี่คือเหตุผลหลักของวีว่าไม่ไหวจริง

เรื่องนี้มันผ่านมาประมาณสักกี่ปีแล้ว

ผมว่าช่วงนั้นน่าจะอายุสิบหกสิบเจ็ด

มาถึงปัจจุบันนี้สิบกว่าปีที่ผ่านมา ครับ

ปลายครับพี่แจ๊ค มี แต่ก็ยังมี

อยู่ใน บ้านล้าง

อย่างนั้นเลยเห รอวี วีไป วีไปป่าช้าเนี่ย
เอาจริงพี่แจ๊ควีเห็นเลย

ความอ่อนแรงของตัวเรา
สภาวะความที่เขาเก็บ

จะกินกับใครพี่แจ๊ค พี่แจ๊ค
กินขนมกรอบไหมก็ต้องกินกับคนที่มันกินแล้วมันได้เรื่องอะกินแล้วมันได้ประโยชน์
เหมือนกันครับผีเขาก็คงมีไอเดียอะไรลักษณะแบบนี้แหละ
จะใช้พลังงานที่ตัวเองเก็บทั้งที มันต้องปล่อยออกไป
ต้องใช้กับอะไรที่มันต้องได้
ถือว่าเขาตั้งใจทำให้ใครสักคนหนึ่งเห็นเขาต้องรู้ว่าคนคนนั้นมีเซนต์

จริงอะ ตรงเนี้ยชั้นเนี้ยที่เราถ่ายทำรายการผมไม่เจอนะ อืม

ผมเดินตึกตรงที่มีมอเตอร์ไซค์จอดเรียงข้างกระจกเยอะ
ผมเดินผ่านมาแล้วเหมือนแบบเดินมาเอาหน้าอังกับกระจกมองออกมา

เป็นลักษณะหน้าคนบางพี่แจ๊ค
แล้วผมก็เดินเข้าไปหาด้วยนะเมื่อตะเกียแล้วก็รู้สึกว่า
รู้แหละไม่ใช่คนแน่เพราะว่าข้างในดูเหมือนมีแต่เก็บ เครื่องอะไรไม่รู้อะ
มีแต่เหล็กเต็มไปหมดเลยข้างใน

อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราถ่ายทำกันที่ไหนนะ

ไม่ต้องระบุกันแล้วกันว่าสถานที่ที่วีกำลังพูดถึงมันเป็นที่ไหนอะไร

เอาเป็นว่าทุกวันนี้ตัวของวียังคงเห็นประปราย

ซึ่งแน่นอนว่าคำว่าประปรายมันก็เบาลงกว่าจากสมัยก่อน
เบาลงในที่นี้มันก็มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยเหมือนกันพี่แจ๊คว่า
ฉันอยากจะอยากจะเข้าไปสื่อสารไหม อืม
บางทีรู้สึกวุ่มเขาเรียกความรู้สึกผมผมจะใช้แบบนี้ว่ามันวุ่มวุ่มมาแล้วนะ
แต่ถ้าผมไม่อยากจะยุ่ง ผมก็เดินออกจากตรงนั้นแค่นี้พี่แจ๊ค

มันจะเหมือนมันจะเหมือน feel ที่ไอ้ที่คนชอบพูดว่าเข้าโรงแรมอะ
ถ้าเปิดห้องไปแล้ว feel แรกมันไม่ใช่อะ ให้ออกเลย เปลี่ยนเลย
ผมคิดว่าอาการแบบนั้นน่าจะใช่ที่สุดสำหรับอาการที่ผมบอกว่าวึ่มของผมอะ

เรื่องพวกนี้นะคือจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ยาก
แต่ทั้งหมดเลยเจ้าตัวเขาเขาเห็นแบบนี้ เขารู้สึกแบบนี้เขาสัมผัสแบบนี้
แล้วมันก็มีเหตุผลบางอย่างที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงถือว่าครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งนะนะ
ที่การคืนทุนถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าการได้ทุนมันไม่ใช่ว่าใครก็ได้ไง เปลี่ยนแปลงมัน
มันด้วยต้องบอกแบบนี้พี่แจ๊คว่าโปรไฟล์ที่ผมได้ได้ทุนตรงเนี้ย
หนึ่งผมเป็นลูกหม้อที่เล่นตัวจริงของโรงเรียนมาตลอด
แล้วก็ติดเรื่อยมาเป็นยุวชนทีมชาติไหลขึ้นมาจนติดทุน
มันด้วยคุณพ่อเขาเขาโมโหผมตรงนี้เพราะว่าหนึ่ง
ด้วยกว่าเราจะได้โปรไฟล์แบบนี้มาเพื่อที่จะได้ทุนโรงเรียนอะมันยาก อืม
ก็คิดก็อยากให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
ก็คิดดูแล้วกันว่าทำไมเราถึงต้องทิ้ง ตรงนั้น ต้องทิ้งทุน

ที่ใช้ชื่อเรื่องว่าคืนทุน

คนที่มีเซนต์ลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเซนส์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด
ที่มันได้มาจากการเฉียดความตาย
ที่อยู่มันก็ได้มาแบบไม่มีเหตุผล
แต่พอถึงจุดหนึ่งวันวันหนึ่งมันจะหายไปเอง
มันจะค่อยคลายไปเอง
แต่ไม่รู้ว่าเวลานั้นเนี่ยมันจะมาถึงเมื่อไหร่

แต่จริงๆพี่แจ๊คคือการเห็นเห็นผีอะ
พอเราเห็นเห็นอย่างเดียวไม่ได้พี่
ผมคิดว่าถ้าใครที่เห็นผี

เราเราลองเปลี่ยนบริบทของการเห็นใหม่
เปลี่ยนจากเราแค่เห็นเป็นลองทำความเข้าใจเขาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเราไม่เหมือนกัน
ไม่สามารถใช้คำนั้นกับพี่ได้วี
คนเราไม่เหมือนกันแล้วเชื่อว่าคนอย่างพี่ก็มีเยอะ
ที่เห็นแล้วไม่สามารถที่จะคุมสติตัวเองได้
แต่ถ้าคนเห็นแล้วคุมสติตัวเองได้ก็ถือว่าถือว่าก็โชคดีไป
ครับ เออแต่ถ้าจะเห็นผีแล้วเราเข้าใจเขานะ
เขาถือหัวมาเขาจะมาความหมายยังไงนะ

ผมไม่เคยเจอสถานการณ์อย่างนั้นเลยเละ
ผมเจอเละที่สุดในชีวิตก็คือหัวโต
ไส้แตกให้ผมเห็น น่ะ สิ่งเดียว นั่นเละอันเดียวเลย อันนั้นเละอันเดียวครับ นั่นเละ เออ เออนะครับ
นี่คือเรื่องราวของน้องวีนะ
ขอบคุณมากวีที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ถือว่าเอามาแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์แบบนี้ฮะ
คิดว่าตัวเองเห็นมีเซนส์หรือมีประสบการณ์ร่วมหรือเป็นประสบการณ์ตรง
และเหมือนเดิมครับสัปดาห์หน้าทุกวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
สัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้นพลาดไม่ได้เหมือนเดิม
สำหรับสัปดาห์นี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอเจอกันวันศุกร์หน้า
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิฝันดีผีไม่หลอกทุกคน
สวัสดีครับ ขอบคุณครับวี ขอบคุณพี่แจ๊คเช่นกันนะครับ
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ